หนุ่มเจดเจดพิพัฒน์กันหน่อยคุณผู้ชมขาบอกเลยว่าโผล่มาในละครเนี่ย
รับบทเป็นคุณหมอแวบไปแวบมาแต่บอกเลยว่าได้ใจสาวกันทั้งประเทศค่ะ
แฟนละครเนี่ยฟินกันแทบตายเลยโดยเฉพาะช็อตหวานหยอดขนมจีบ
คุณกบสุวนันแล้วก็เอาไปเปรียบนะคะกับซุปตาเกาหลีลีดงฮุกด้วย
บอกว่าเจดพิพัฒน์กับลีดงฮุกเอาจริงสไตล์คล้ายกันอยู่เหมือนกันเนี่ย
ดีใจครับดีใจแต่ว่าผมอยากจะขอบคุณพี่นักแสดงก่อนหน้า
หมายถึงว่าในเรื่องที่เขาปูเรื่องมาอย่างดี
ทำให้ตัวละครเรามันมีค่าในตอนหลังอะไรอย่างนี้ครับ
เขาจะมีหมอเยอะใช่ไหมแล้วก็มันเราเคยดูผ่านผ่านตา
ใช่ลีลงวุก ลีลงวุกเขาบอกว่าผมหน้าเหมือนลีลงวุก
นี่หลายคนบอกว่าเห็นหมอแบบนี้แล้วอยากจะแกล้งป่วยแอดมินสักเดือนสองเดือน
นานไปส่วนเรื่องความรักกับสาววิววรรณรสค่ะ
ช่วงโควิดแบบนี้เจดเขาหยุดยาวร่วมหกเดือนมาแล้วนะคะ
เพราะว่าผ่าตัดหัวเข่าด้วยตั้งแต่ธันวาคมปีที่แล้ว
แต่วิวเองก็ดูแลดีมาตลอดค่ะ
โดยเฉพาะวันเกิดมีเซอร์ไพรส์ให้เล็กด้วย
แต่ที่แววมาว่าจะมีละครคู่ด้วยกันจริงหรือเปล่าไปฟังเลยค่ะ
จริงวันเกิดใกล้กันก็เลยสะดวก
ใช่เดือนเดียวกันก็เลยแบบคิดทีเดียวก็ไปทีเดียวเลย
ก็จริงมีแค่เค้กก็ดีใจแล้วครับ
แล้วก็เขาก็จะสั่งอะไรมาให้กินที่บ้านแบบเยอะแยะ
ให้ทั้งพ่อทั้งแม่กินด้วยให้ทั้งพี่ชายกินด้วย
มีโปรเจกต์อะไรเป็นพิเศษไหมคะของเจดเอง?

ไม่ เล่นกับคนอื่นครับผม
แต่ยังบอกไม่ได้ว่าใครน่าจะเซอร์ไพรส์กันอยู่
สรุปยังไม่ใช่ละครคู่นะคะแต่ก็รอดูอยู่เหมือนกันนะคะ